ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

กรรมแต่ปางก่อนนะครับของหลายคนเนี่ย
คือหลายคนก็อยากจะรู้ว่าเกิดมาเนี่ยมีกินมีใช้
หลายคนก็บอกว่าเพราะเคยทำงานหรือทำบุญมาดี
ถูกไหมครับพอมาแบบปัจจุบันนี้จนว่า

อืม อาจารย์สิ่งเหล่านี้เขาบอก

มีเจ้ากรรมนายเวรมีกรรมแต่ปางก่อน

หลักกรรม หลักกรรมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
บางคนเราจะเห็นวิธีทุกวันนี้ไปนอนโรงศพ
เอาผ้าคุมตัวสะดอกเคาะต่อกัน
ตัดกรรมตัดเวรตัดกรรม

มันมีทั้งกรรมที่เรียกว่ากรรมตามหลักในพุทธศาสนาคือ
จูระกรรมวิพังคสูตรมีสิบสี่ประการ

ใครฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผลอย่างไร
ใครผิวพันงามเพราะทำอะไร
ผิวพันธ์ซามเพราะทำอะไร

เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าบุญกรรมที่เราทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ

แต่สิ่งหนึ่ง คนเราเวลาดวงตกมาก

เขาบอกช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรเล่นงานเราจริงไหมฮะ
จริง มันจะมีกรรมที่เรียกว่า

อาญากรรมก็แปลว่ากรรมที่ไม่ว่าจะ

กับกรรมที่สองก็คือกรรมที่มีเจ้ากรรม
ในเวรที่เราเคยกระทำเขาไว้

หรือตามอาฆาตจองล้างเราได้
เราเกิดเราเกิดเคยไปฆ่าคนตายไว้

ที่ฆ่าคนตายหรือฆ่าสัตว์
เราเกิดมาในชาตินี้และชาติต่อไปเราจะป่วยเจ็บออดออดแอดแอดหรือตายไม่ดี นะอันนี้คือกรรมอาญากรรมนะสอง ในบางช่วงบางตอนของชีวิตที่เราเกิดในชาตินี้และดำเนินไป
จะมีการถูกกระทำจากเจ้ากรรมในเวร

คือมันเป็นกรรมที่เกิดจากความอาฆาตที่มีตัวตนของบุคคล

ก็จะรู้ว่า เราก็จะฝันเห็นอะ

จะเห็นรู้เลยว่าเราไปทำอะไรเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บางทีเราก็ไปถวายพระไตจีวร

เขาจะได้หรือไม่ได้ก็ได้
เพราะเท่ากับเราหยิบหยิบยื่น

จริงแล้วเราทำยังไงมีทางไหนที่จะ
เพื่อให้เจ้ากรรมในเวรมันทำได้หลายสถานะ

ถามพระคุณเจ้ามันมีข้อสรุปอย่างหนึ่งว่า
เมื่อผู้ที่ได้สำนึกแล้ว

แก่ผู้ใดสัตว์มนุษย์ในชาติที่ผ่านมา

แล้วชาตินี้หนุ่มเคยถูกใครกระทำไหม
มดดำเคยถูกกับใครกระทำไหม

แล้วรู้สึกไหมว่าเรามีความทุกข์

เราเอาเหตุนี้แหละคุยกับเจ้ากรรมในเวรว่า
ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินต่อท่าน
ให้เจ็บช้ำน้ำใจเสียชีวิต
มีความทุกข์ยากอันใดในชาติที่ผ่านมา
ข้าพเจ้าชาตินี้ได้ประสบกรรมนั้นแล้ว

ข้าพเจ้าขอส่งดวงจิตนี้ถึงเจ้ากรรมในเวร
บทสวดขมากรรมที่เขาสวดกันเนี่ย

ข้าพเจ้าปัจจุบันถูกกระทำให้เจ็บช้ำน้ำใจให้ป่วยเจ็บอุบัติเหตุ
รู้สึกทุกขเวทนามากข้าพเจ้าหากเคยทำกับเจ้ากรรมในเวรท่านใด
และได้รับการกระทำและส่งผลอย่างนี้ข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว
มีเวทนาเหลือเกินขอให้ท่านจงอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ข้าพเจ้าได้สำนึกโทษแล้วและขอกรวดน้ำอุทิศบุญที่ได้กระทำในครั้งนี้
ส่งผลถึงท่านให้ท่านได้รับกุศลผลบุญนี้จงสูงยิ่งขึ้นจำเริญยิ่งขึ้น
พระพุทธองค์ตรัสว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
ขอท่านอย่าจองอย่าจองเวรต่อข้าพเจ้าเลยข้าพเจ้าสำนึกแล้วจริง
มันต้องส่งทั้งธรรมและส่งทั้งบุญ
อาจารย์อาจารย์บางคนเขาคิดอย่างนี้

ใช่ไหมหรือบางคนเขาบอกว่า

เราทำบุญให้เขามากก็จะทำให้เขาอ่อนลง
สรุปแล้วอันไหนเชื่อถือได้อันไหนเชื่อถือไม่ได้
มันเชื่อถือได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ทั้งคู่

เพราะว่ามันไม่ได้ให้แค่บุญมันต้องให้ทำด้วย

เพราะแสดงว่าอะไรต้องนิมนต์พระมาเทศ

ปู่ตัวเอง ก่อนเสียชีวิตอะ เขาบอกว่าเห็นคนอะ เต็มห้องเขาเลย
แล้วก็เห็นลิงอะนะลิงที่เขาเคยไปยิงไว้ตอนหนุ่มอะ
มันตายคาอกแม่มันอะเขาก็ยังเห็นก่อนตาย
ทำไมคนเราถึงจะเห็นเจ้ากรรมในเวรก่อนตาย

มันเป็นจิตใต้สำนึกเขาจึงให้คนที่ในปัจจุบันมีสติเนี่ย

คือหนึ่งสร้างทั้งบุญที่เป็นวัตถุทาน

คือพยายามฟังเทศฟังธรรมให้มีสติ
ระลึกนึกรู้ในธรรมในบาปในบุญคุณโทษต่าง

ชาติที่แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยทำบุญเนี่ย
เขาบอกชาตินี้จะไม่มีเงินใช้จริงหรือเปล่า?
เอ่อ บุญที่ทำให้มีทรัพย์คือทาน

คือทานนี่แปลว่าตักบาทพระก็เป็นหมวดทาน

ทำบุญกับสัตว์กับคนกับพระทานหมดถ้าเอาปัจจัยเสื้อผ้าข้าวของไปให้เรียกว่าทาน พวกนี้
คนพวกนี้เกิดมาอีกชาติหนึ่งรวยมีเงินใช้แน่นอน

การทำทานมันจะมีคืออย่างนี้นะมีบอกว่า

มันมีอานิสงส์ตามเกณฑ์อานิสงส์ อานิสงส์อ๋อ

คือผลว่าจะอยากหรือไม่อยากตามที่ยังมาเวียนเกิด
มันต้องได้เอารับอันนี้ส่งนี้ อันนี้ส่งนี้
อาจารย์แล้วถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าชาตินี้เราเกิดมามีกรรมเยอะเหลือเกินเจ้า

วิธีไหนที่เราจะแบบว่าทำให้กรรมเนี่ยมันเบาบางได้เร็วที่สุด

คือคนที่มีกรรมเยอะเขาจะไม่มีปัญญาธรรมปัญญาให้คิดได้แบบนี้

ไม่ใช่มดดำคนที่สร้างกรรมมากเนี่ย

หาสมบัติได้มากก็ยังหาต่อไป
แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าตายไปจะไปได้หรือไม่ได้

เพราะฉะนั้นเราจึงต้องอธิษฐานตลอดเวลาว่า
ข้าพเจ้าทำบุญและส่งผลบุญในชาตินี้และชาติหน้า
อย่าหลงลืมสร้างบุญกุศลต่อ

หลงลืมที่จะสำนึกระลึกนึกในคุณของความดี
งั้นชาติหน้าหรือต่อต่อไปเมื่อเรารวยเราจะหลงเลย
หลงคือสบายแล้วนี่ตอนนี้สบายอยู่มีวิมานอยู่
ตอนนี้รวยล้นฟ้ามีที่ดินเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มแผ่นดิน

มันสามารถทำด้วยแรงกายได้
ทานคือใช้แรงกายทำเป็นทานไปขุดดินไปช่วยไป

คือพูดง่ายมีบาทนึงทำสักสตังค์หนึ่งก็คือเป็นทานแล้วเหมือนกัน

เขาไม่ได้วัดปริมาณบุญจากมากน้อย

เขาวัดที่ผู้รับและตัวเรา พร้อมทั้งปัจจัย
สมมุติว่าปัจจัยคุณหนุ่มหามาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายหมื่นนึง
ผู้รับนะ เป็นพระอริยสงฆ์มีศีลบริสุทธิ์แบบนี้บุญเยอะมาก

เขาวัดแบบนี้แต่มีอยู่คนบอกว่าเศรษฐีแบบ
มีแสนล้านอยากจะทำบุญหมื่นล้าน นะ แต่ทำกับพระศีลไม่งามทำไม่งาม
ทำเถอะวัดไหนก็ได้เดี๋ยวใบอนุโมทนามาจะได้ไปหักภาษี

โอเคสรุปกรรมดีกรรมชั่วมันอยู่ที่ตัวเราก็จะเป็นบทพิสูจน์ตามตัวเราไปเนี่ยแหละฉะนั้น
แล้วมันจะไม่สามารถให้ผลตามใจ
บางคนบอกทำดีมาตั้งนานไม่เห็นผลสักทีไม่ได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น

โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของบุญธรรมกรรมแต่ง

คนเรานะครับก็อย่าไปโทษตัวเองบางทีเอ๊ะทำไมฉันจนจังเลย
อาจจะต้องไปมองด้วยว่าบุญคนเรามันทำไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน

ของเราได้เลยนะฮะเรามีคนตอบแล้วก็รออ่านของคุณอยู่ฮะ
โอเคครับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในค่ำคืนนี้นะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณเองนะครับ
แน่นอนครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสามคนนะครับ
มูตัวพ่อมูตัวแม่และมูขั้นเทพลาไปก่อนนะครับ
พบกันได้ใหม่นะครับกับมูไนท์
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาน

สวัสดีฮะ